นะครับมาดูกันที่การแข่งขันฟุตซอลกันบ้างครับวันนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิม
สุดท้ายพ่ายแพ้ให้กับชนบุรีบูเวฟซึ่งเป็นแชมป์เก่าจนได้นะครับ
ซึ่งจบเกมนี้ก็จะปิดเล็กแรกนะครับของการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนดลีก
เพื่อเปิดทางให้กับการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียครับ
เปิดบ้านพบกับรองจ่าฝูงอย่างราชนาวีที่เป็นทีมเดียวนะครับ
ที่ยังไม่แพ้ใครในปีนี้สถิติดีครับ

ชลบุรีมาได้สองประตูออกนำก่อน
จากพีรพัฒน์แก้ววิไลนะครับ

ราชนาวีไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองจากเจษฎาชูเดช
ดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาครับ

ณัฐวุฒิมัจจราชแปรเข้าฮอสกลางประตูเข้าไป

ราชเนวีนั้นเครื่องนั้นดับไปดื้อครับ

ซาปาและลูกยิงของนัทพลสุธิโรธ

บลูเวฟนำห่างถึงห้าหนึ่ง

ทำให้สกอร์นั้นห่างถึงเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
แต่ราชนาวีก็ไม่ยอมแพ้มาไล่สองเม็ดรวดจาก

และปานัทกิติพานุวงศ์ครับ

ถล่มราชนาวีอันดับสองไปแปดต่อ

รายการนี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดด้วยนะครับ

และรวมไปถึงข่าวกีฬาในช่วง